ตั้งแต่ช่วงที่มีการเกณฑ์ทหาร

ทีนี้ถึงกับเป็นลมล้มพับไปเลยนะ

คนในโลกโซเชียลบางคนก็ขำเนอะ
มาร้องไห้ตอนนี้แหละ ร้องไห้ทำไมจะได้

แล้ว แต่ทีนี้นะคะได้มีการสัมภาษณ์เขาเขาให้เหตุผลบอกว่าที่ร้องไห้
เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาเข้ากรมไปแล้วคุณยายจะต้องอยู่คนเดียว
และคุณยายก็ป่วยด้วยไม่มีใครดูแล
แต่เขาบอกว่าหลังจากที่ได้รับคำชี้แจงจากหลายฝ่าย
เขาบอกเขาดีใจขึ้นนะเขาคือความคิดของเขาเปลี่ยนไปอะ
แล้วก็ทำให้ครอบครัวเข้าใจเขามากขึ้นด้วย
คุณยายตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางมาเจอผู้ชายคนนี้ค่ะ
ที่บริษัทขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่แถวคลองศาลนะคะ

หลังก็คือเป็นผู้ชายที่ปรากฏในคลิปที่
จับใบแดงแล้วก็ร้องห่มร้องร้องไห้เนี่ยนะคะ
อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะพบว่านายหลังเป็นพนักงานธุรการ
และทำงานที่บริษัทแห่งนี้ได้สามวันเอง
ตอนนี้นะคะค่าแรงของเขาต่อวันคุณหลัง
ก็คือได้วันละ สามร้อย บาท อืมครับ
เขาเล่าให้ฟังบอกห้าเมษายนที่ผ่านมาไปเกณฑ์ทหารที่วัดจันทร์ประดิษฐาราม
คุณยายของเขามาส่งที่หน่วยด้วยนะ
แต่หลังบอกว่ายายกลับไปก่อนเถอะเพราะว่าจะต้องรอนาน
จนกระทั่งถึงเวลาจับใบดำใบแดงก็คิดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
แต่แล้วทีนี้พอจับได้ใบแดงซึ่งก็หมายถึงต้องเข้ารับการฝึกทหาร
หลังร้องไห้ออกมาเพราะคิดเป็นห่วงคุณยายอย่างเดียวเลยตอนนั้น
และคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพอง
เขาในหลังเขาคิดว่าคุณยายจะใช้ชีวิตยังไง
และถ้าเข้ากรมไปแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย
และตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีงานทำถึงแม้จะมีป้าอีกสองคน
และน้องชายอายุสิบหกปีที่เป็นลูกของป้าอีกหนึ่งคน
แต่ลักษณะตอนที่อยู่ก็คล้ายต่างคนต่างอยู่
ที่ผ่านมาเขาเป็นคนดูแลคุณยายมาตลอดนะคะ
เนื่องจากพ่อกับแม่ไม่เคยติดต่อหรือว่าส่งเสียเงินทองมาให้เลย
ตั้งแต่ทิ้งเขาไปตอนอายุสองขวบอยู่กับคุณยายมาจนอายุยี่สิบสามปี
กระทั่งนี่แหละค่ะถึงคิวที่ตัวเองจะต้องมาเป็นทหารประจำหน่วยคัดเลือก
ก็คือช่วงที่จะเข้าไปจับใบแดงก็คือมีทหารมาปลอบใจ
และบอกกับเขาว่าการได้ใบแดงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้ว
เพราะว่าจะทำให้คุณยายได้ภาคภูมิใจได้เป็นทหาร
คือตอนจับใบแดงได้แล้วก็มายื่นเอกสารที่โต๊ะรายงานตัว
พี่ทหารที่อยู่ที่โต๊ะรายงานตัวนี่แหละที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้
เพราะเห็นน้องเสื้อขาวคนนี้ร้องห่มร้องไห้ร้องไม่หยุดเลย
ตอนแรกก็ขำอยู่พี่ทหารก็บอกตอนแรกก็ขำนะร้องทำไม
เป็นทหารรับใช้ชาติดีออกแต่คุยไปคุยมาได้คุยกับนายหลังเนี่ย

สอบถามสาเหตุแล้วก็รู้ว่าเป็นห่วงคุณยายนี่แหละนะคะแต่เขาให้กำลังใจ
เขาให้กำลังใจบอกว่าเป็นทหารคุณยายจะได้ภาคภูมิใจ
และการเป็นทหารมีเงินส่งเสียคุณยายไม่ต้องห่วงนะคะ
เพราะว่ามีทั้งเงินเดือนมีทั้งเบี้ยเลี้ยง ทำให้นายหลังรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง ครับ
และกลับไปบอกคุณยายว่าหลังจากนี้จะต้องไปเป็นทหารแล้วนะ

ทำไมต้องเป็นผมด้วยคือผมมีภาระที่ต้องดูแล เท่านั้นแหละครับ
แล้วก็พูดผมก็พูดบอกยายแก่แล้วยายเพิ่งหายไม่สบายทำไมต้องเป็นผมด้วย
เขาก็บอกว่านี่แหละคือช่องทางชีวิตได้เองได้ดีเองอาจจะเลี้ยงยายได้ก็ได้นะสักวันหนึ่ง
เองคิดดีดีโดนโดนมันก็ดีนะเงินเดือนอะไรเขาก็พูดเขาก็กอดคอผมไปนั่ง
แล้วก็ให้ผมเซ็นปั๊มมือ แล้วก็พาผมไปนั่งสงบสติสงบสติอารมณ์ก่อน
รู้สึกว่าเรามีความหวัง คืออย่างน้อยเขาไม่อด
ถ้าเราไปเขาไม่อดคือหมายความว่าไปเป็นเรามีเงินส่งมาได้
เขามาอธิบายตอนหลังไงว่าหลังมันเงินเดือนมันไอ้นี่ได้นะ
เออเนี่ยทยอยส่งให้เขาได้ทยอยส่งให้เขาได้เออมันมีเงินเดือนนะ
ยายมารู้ตอนไหนว่าเราถูกทหาร คนแถวบ้านบอก
ครับแล้วยายเป็นไง

เขาก็เหมือนเขารู้สึกผิดกันทั้งบ้านที่ว่าไม่เคยให้คำพูดให้คำปรึกษาผมเลย

แล้วก็มีการพูดคุยกันกับคนในครอบครัว
ทหารบอกหลังเอ้ยเองจะมีเงินไว้ดูแลครอบครัวดูแลยายนะ
พอทุกคนเข้าใจก็ให้กำลังใจคุณหลังกลับไป
ไม่อยากให้คุณหลังท้อแท้ใจกับการไปเป็นทหาร
ทั้งคุณยายแล้วก็คุณป้ามีการพูดคุยกันมากขึ้น

โดยที่ผ่านมานะคะนี่เป็นเรื่องของคุณหลัง
ก็คือตัวเขาเองรับจ้างทำงานส่งเสียตัวเองมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปี
เพื่อที่จะให้ได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัว

จะทำให้พ่อแม่บังเกิดกล้าวที่ทิ้งเขาไปตั้งแต่สองขวบเนี่ย
กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาหรืออย่างน้อย
ช่วงนี้ช่วงที่ไปเป็นทหารช่วงอาจจะฝึกหนัก
ช่วงแรกหกเดือนอยากให้พ่อกับแม่กลับมาอยู่เป็นเพื่อนยาย
เพราะหากถึงเวลาที่เขาต้องเข้าประจำการ
ตัวเขาเองนั่นแหละเขาบอกจะคิดถึงยายมาก
แล้วก็เป็นห่วงยายมากและตัวคุณยายเองก็เหงามาก
และอาจจะคิดถึงคุณหลังมากเช่นกันนะคะ

คิดถึงยายครับแล้วนี่กลับมาถึงเนี่ยไม่เห็นยายนี่
ก็เป็นห่วงนะ แต่ว่า

ก็พูดตามภาษาผมก็นอนเล่นนอนตักกับแกทุกวันนะ

ใจหายไหมเนี่ยใจหายถึงวันนั้นจริงจริง
แต่ก็ต้องไปครับก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องไป
ในความคิดของเราสองปีนี่มันถือว่านานไหม

ทีมข่าวของเรานอกจากไปคุยกับคุณหลังที่ทำงานแล้วนะ
ก็ยังตามไปที่บ้านของคุณหลังด้วยนะครับ
เพื่อไปดูซิว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้านของครอบครัวนี้เป็นอย่างไร
ก็ไปถึงบ้านก็ไปพบว่าครอบครัวนี้อยู่กันห้าคนนะครับ
ในบ้านหลังเล็กที่มีสภาพเก่าแล้วก็ซุดโทรมก็มีหลังละหนึ่งคนนะ
มีคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีคุณยายที่หลังเขารักเหลือเกิน
แล้วก็คุณยายก็รักหลานชายคนนี้มากคือรักหลังมากนะครับ
แล้วก็มีป้าอีกสองคนวัยห้าสิบห้าปีและสี่สิบแปดปีซึ่งมีคุณป้าท่านหนึ่งป่วย
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลูกพี่ลูกน้องอีกหนึ่งคนนะครับที่กำลังเรียนหนังสืออยู่